ทีนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า กันต่อค่ะคุณผู้ชมมีคุณแม่คนหนึ่งที่ลูกเนี่ยเรียนอยู่ที่สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
แล้วปรากฏว่าลูกเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะ ทีนี้ค่ะคุณครูมีการแชทคุยกับคุณแม่ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเนี่ยอยากให้หยุดเรียนสิบสี่วันก็อยากให้กักตัวเนี่ยแหละ อือฮึ ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาจันทร์อังคารพุธคือยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยแม่ให้ลูกมาเรียนที่โรงเรียนแล้ว แล้วพอโรงเรียนประกาศหยุดมาเมื่อวานนี้โรงเรียนประกาศหยุดแม่ก็ไม่พอใจค่ะ ไปโพสต์ลงในโซเชียล ครับ ครับ
แบบนี้เลยคุณผู้ชมถึงขั้นบอกว่าถ้าลูกติดจริงก็ตายห้ากันหมดทั้งโรงเรียนแบบนี้
นี่คือข้อความที่ผู้เป็นแม่ของเด็กนักเรียนเนี่ยโพสต์ไว้นะครับคือโพสต์ไว้ก่อนหน้าที่โรงเรียนจะสั่งปิดแล้วผู้เป็นแม่เพิ่งจะพาลูกกลับมาจากเกาหลีใต้แล้วก็เอาข้อความในกรอบสีดำเนี่ยนะซึ่งเป็นข้อความที่คุณครูของโรงเรียนเนี่ยแชทเข้ามาหาคุณแม่บอกว่าตอนนี้ข่าวประกาศให้คนที่เดิน
ก็บอกชื่อลูกเลยนะไปโรงเรียนนะคะคือแปลว่าที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบหกลูกไปโรงเรียนมา ใช่แล้วก็แฮชแท็กเนี่ย
ใช่ทีนี้ค่ะมันก็มีประเด็นเพราะว่าทางโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเนี่ย
มีการออกหนังสือแจ้งผู้ปกครองนักเรียนมาแล้วก็ระบุในนี้ด้วยบอกว่า
มีนักเรียนเดินทางไปเกาหลีใต้แล้วก็กลับมาเรียนวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ โรงเรียนให้เด็กเนี่ยหยุดเรียน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
แล้วมารู้ข้อมูลในวันเดียวกันว่าเด็กคนนี้ที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้ เนี่ยนะคะครับ
ไม่มีไข้และไม่ติดเชื้อแต่ว่าทางโรงเรียนเองก็มีการออกมาตรการสี่มาตรการ
เพื่อเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายของเจ้าโรคโควิด สิบเก้า
เลยประกาศให้หยุดการเรียนการสอนเริ่มตั้งแต่วันนี้วันแรกค่ะ
หยุดสิบสี่วันไปจนถึงสิบสามมีนาคมแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้เด็กมาเรียนเนี่ย
คือวันที่ สิบหก มีนาคม อันนี้คือ สิบสี่ วันที่หยุดนะคะ
แล้วก็ติดเสาร์อาทิตย์อีกก็กลายเป็นวันที่ สิบหก มีนาคมถึงจะเปิดนะครับ
ก็ก่อนหน้านี้ที่คุณแม่เป็นคนโพสต์นะโอ้โหในกรุ๊ปไลน์ผู้ปกครองของเรียน
รวมถึงในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิคุณแม่อย่าเลย
ทำไมไม่ทำตามทำไมไม่กักตัวลูกนะฮะสำหรับโรงเรียนเองนะครับ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาทางผู้มนวยการโรงเรียน
คือพอเฉลิมเกียรติตุ่นแก้ว
ก็ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเทศบาลตำบลบ้านดู่หกคน
มาทำการฉีดพ่นยาภายในโรงเรียน รวมทั้งคณะครูอาจารย์ก็มาช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนทั้ง ยี่สิบสาม ห้อง
ทำความสะอาดห้องพยาบาลโรงอาหารรวมทั้งมีการพ่นยาฆ่าเชื้อของเล่น
แล้วก็จากนี้ไปนะคุณบรรดาของเล่นโต๊ะเรียนโต๊ะนั่งเล่นกลางสนามอะไรแบบนี้นะฮะ
จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อทุกวันตลอดทั้งสัปดาห์ และครูอาจารย์จะได้ติดตามอาการของนักเรียนและผู้ปกครองตลอด สิบสี่ วันที่ปิดการเรียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ถึง สิบหก มีนาคม คือนอกจากติดตามอาการของผู้ปกครองแล้วก็เด็กนักเรียนที่กลับมาจากเกาหลีแล้ว
ค่ะ เด็กนักเรียนคนอื่นๆทางโรงเรียนบอกก็จะติดตามดูอาการเหมือนกันนะฮะ อืมแหมทีนี้คุณสืบสกุลคือมันก็มีตัวอย่างนะ ครับ
อันนี้น่าชื่นชมก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ คือคนนี้ เขาเพิ่งกลับมาจากเที่ยวที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ดูแลตัวเองดีมากเลยเนี่ยเดี๋ยวดิฉันอธิบายประกอบมีการโพสต์รูปลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ
เฟซบุ๊คเขาเนี่ยคือหมาโอ๊ตสุดดื้อก็โพสต์มีป้ายกระดาษเนี่ยเขียนเอาไว้เป็นลายมือตัวเองนั่นแหละ
ติดอยู่หน้าบ้านเขียนว่าเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นครับเก็บตัวสิบสี่วันมีส่งอะไรแขวนไว้ได้เลย
แล้วก็กดเจลล้างมือด้วย เห็นไหมมีลูกศรเนี่ยชี้ไปที่กล่องสีชมพูที่แขวนติดไว้ที่ประตูเหล็กหน้าบ้านนั่นน่ะ ครับ
แล้วอันนั้นเป็นเจลล้างมือไง โพสต์นี้เนี่ยเจ้าของเขาระบุว่าใครมาหาไม่ต้องกลัว
เราป้องกันไว้ละให้คุณปลอดภัยเราจะไม่ทำตัวเป็นภาระสังคมกดสเปรย์ล้างมือด้วยแล้วกัน
แล้วก็เขียนไว้ด้วยนะ ไลน์ แมน อัลฟา แฟลช ไปรษณีย์เคอรี่ คือหมายถึงขนส่งทั้งหลายแหล่เนี่ย
ปลอดภัยทุกคนใครเริ่มมีอาการอย่าปิดแพทย์อย่าเล่าความเท็จเลยนะครับ
เพราะมันไม่ได้อันตรายแค่ที่คุณคนเดียวอีกต่อไปแล้ว
หลังจากกักตัวอย่าลืมไปตรวจเลือดตรวจร่างกายนะครับ
เขาก็อธิบายการเดินทางของเขาเลยค่ะ
บอกว่าตัวเขาไปญี่ปุ่นก็จริง
แต่ว่าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันเสี่ยงเนี่ยไม่ค่อยจะเข้าไป
ตรงนั้นมันจะเป็นห้องโดยสารสิบที่นั่งค่ะ
พอไปถึงที่นาโกย่าที่ญี่ปุ่นเขาก็เช่ารถส่วนตัว
ไม่ได้ใช้รถสาธารณะไม่ได้ใช้รถใต้ดินรถไฟต่างๆ
แล้วก็ไม่ได้ไปในที่ที่ผู้คนพลุกพลาดด้วย
เขาบอกว่าเขาต้องระวังเพราะว่าอาจจะมีโอกาสติดเชื้อ
และอาจจะเป็นภาหะเป็นการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นๆได้

แล้วเขาก็เตรียมซื้อแอลกอฮอลล้างมือเอาไว้อีกล็อตใหญ่เลยค่ะ
อันนี้ตั้งใจนี่ดูสิที่เขาซื้อ ไม่ใช่ใช้เองนะ ครับ อ่าฮะ
แต่ให้กับคนที่มาส่งอาหารคือติดไว้หน้าบ้านเลย
ส่วนตัวเองก็ใช้เหมือนกันแล้วอยากให้คนอื่นปลอดภัยไงคะ
หลายคนเห็นโพสต์นี้แล้วก็ชื่นชมว่า
เจ้าของบ้านคนนี้น่ารักผู้ชายคนนี้น่ารักจังเลย
ใส่ใจดูแลตัวเองแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่ได้ป่วย
เขายังไม่ได้ติดเชื้อก็ตามแต่ถือว่าช่วยกันเนอะ

กักตัวเองไว้ที่บ้านใส่ใจตัวเองใส่ใจต่อสังคม

แต่ก็ย้ำเตือนกันก็อย่าบูลลี่กันแล้วกันนะฮะ
เราก็เตือนกันดีบอกว่าด้วยความปรารถนาดี
พอแบบรู้ตัวแล้วแบบแสดงท่าทีรังเกียจ

ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นความขัดแย้งกันนะครั่ บใช
ระหว่างคนที่เคยรู้จักกันอ้าวกลายเป็นทะเลาะกันอีกนะครับ
คุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า
ที่ระบาดกันทั่วโลกนะครับเพราะว่าตัวเลขมันพุ่งขึ้นทุกวันทุกวัน
โดยการระบาดขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นในแถบยุโรปนะครับ
โดยเฉพาะในเนเทอร์แลนด์เอสโตเนียซามาริโนเดนมาร์ก
รวมถึงไนเจรียก็พบผู้ติดเชื้อโควิด

ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ล้วนมีประวัติการเดินทางกลับมาจากอิตาลีแทบทั้งสิ้น
ส่วนทางด้านของประเทศอิตาลีนั้นล่าสุดสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงนะครับ
หลังจากทางการออกมายืนยันว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพิ่มเป็น หกร้อยห้าสิบสาม รายแล้ว แล้วก็เสียชีวิต สิบเจ็ด คนนะครับ

ตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหาหน้ากากอนามัยขาดแคลน
จากประชาชนภายในประเทศตื่นตัวแล้วก็ออกมาหาซื้อหน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้น
ตามร้านขายยาร้านสะดวกซื้อหรือว่าห้างร้านรวงต่าง
ซื้อมากักตุนไว้จำนวนมากนะครับ
ส่งผลให้ราคาหน้ากากอนามัยพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด
หลังจากยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในสหรัฐพุ่งทะลุ หกสิบ ราย
ทั้งนี้ล่าสุดทางการสหรัฐได้สั่งปิดโรงเรียนหลายแห่งทั่วประเทศเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ราย ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมภายในประเทศของเกาหลีใต้นะ
ตอนนี้พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ สองพันยี่สิบสอง รายแล้ว
อันนี้คือตัวเลขของทั่วโลกนะครับ
ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด ราย
พบผู้เสียชีวิตนอกจีนแผ่นดินใหญ่เจ็ดสิบราย
คือที่ฟิลิปปินส์ฮ่องกงญี่ปุ่นฝรั่งเศสไต้หวันอิราณเกาหลีใต้แล้วก็อิตาลี
ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเก้า ราย
อัตราการเสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่
ขณะที่อัตราการรักษาหายยังเพิ่มสูงขึ้น
อันนี้ก็ต้องรายงานนะเรื่องของอัตราการรักษาหายนะฮะ
ก็ถือว่ารักษาหายกว่าหนึ่งในสามของผู้ติดเชื้อทั้งหมด
ด้านขององค์การอนามัยโลกออกมาเตือนทุกประเทศทั่วโลก
เฝ้าระวังสถานการณ์แล้วก็เตรียมรับมือ
รวมถึงหาวิธีการในการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสชนิดนี้
แพร่กระจายทั่วโลกเพราะทุกประเทศมีโอกาสพบผู้ป่วยติดเชื้อได้นะครับ
บ้านเราว่ายังไง สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลงข่าว
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรา ยืนยันพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ
เพิ่มหนึ่งราย เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบห้า ปีอาชีพไกด์นำเที่ยวมีประวัติ
เดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ด้วยอาการไข้ไอ ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการพบเชื้อ
ส่วนเพื่อนร่วมทัวร์และผู้สัมผัสบนเครื่องบินอยู่ระหว่างการติดตาม
ทั้งนี้ได้ส่งข้อมูลทั้งหมดให้ผู้เกี่ยวข้องดำเนินการโดยเร่งด่วนแล้วนะครับ
ก็รวมทั้งสิ้นมาถึงณวันนี้ผู้ติดเชื้อในบ้านเราก็คือ สี่สิบเอ็ด รายแล้วนะครับ
วันนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งรายนะฮะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาที่ไลน์หน้าจอได้

มาตรการในการดูแลในการป้องกันตัวเองเนี่ย
ทำยังไงกันบ้างเอาบอกกันมาหน่อยละกัน

คุณผู้ชมส่งมาอากาศเปลี่ยนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ